กลับมาออนทัวร์กันที่ตลาดนัดรถไฟรัชดากันต่อ
คราวนี้ขอเปลี่ยนเมนูไปเป็นบะหมี่กันบ้าง
แต่ร้านนี้ไม่ใช่บะหมี่ธรรมดาอย่างแน่นอนค่ะ
แต่จะเป็นบะหมี่จานยักษ์ยักษ์ยักษ์ยักษ์ยักษ์
แค่ฟังชื่อก็รู้สึกอิ่มแทนคุณน็อตจริงเลย
เอาเป็นว่าขอเอาใจช่วยคุณน็อตอยู่ไกลๆแล้วกันเนาะ
ต่อไปนะครับเป็นร้านบะหมี่ที่อยู่คู่กับตลาดรถไฟมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มเลยนะครับ
นั่นก็คือร้านบะหมี่จอมพลังนั่นเองนะครับ
ขอบอกไว้เลยนะครับว่าร้านนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับ
เพราะว่าเคยมีคนมาต่อคิวทานบะหมี่ของเขาเนี่ยยาวเป็นรถไฟเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นอย่ารอช้า
เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นกับร้านนี้เลยครับ สวัสดีครับคุณกัน ครับคุณ กันบะหมี่จอมพลัง สวัสดีครับ พี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม เรียกได้ว่าเป็นร้านคู่บุญของตลาดรถไฟเลย

จุดเด่นที่ทำให้ร้านเราขายดีมันอยู่ตรงไหน
อยู่ที่บะหมี่ครับหนึ่งชามเนี่ยมันกินกันได้หลายคน

ส่วนใหญ่จะเป็นขายดีขึ้นมาเลยก็จะเป็นพิเศษทุกอย่าง

อันนี้เพิ่งมาเป็นน้องใหม่หน่อยก็จะเป็นพวกแนวตุ๋นนะ

ถ้ามากันสักประมาณสามคนขึ้นไปตัวนี้เขาจะสั่งกันเยอะแล้ว
อันนี้ชื่อโคตรพิเศษและอันนี้ก็จะมีบะหมี่อยู่ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ก้อน

มีแข่งไอ้ตัวนี้ถ้ากินหมดภายในสองนาที ได้ สองหมื่น บาท ครับ

คนครับ อันนี้ สาม คนรางวัลเนี่ยมีตั้งแต่ ห้า นาทีลงมาเลย
ถ้าหมด ห้า นาทีเนี่ยกินฟรี แล้วถ้าลงมาเหลือ สาม นาทีครึ่ง

เปิดอยู่จะหมดสิ้นเดือนพฤษภา แม้
แม้คนไทยเรานี่กินจุจริงเลยนะคะ
ทำเอาพี่กันของเราต้องคืนกำไรถึง ห้าหมื่น บาท

และในวันนี้เราก็ได้นำบรรยากาศส่วนหนึ่ง

แข่งกิน ห้า นาทีทรมาน

ถอยหลังครับห้า สี่สามสองหนึ่งเริ่มครับจับเวลาครับโอ้งานนี้นะเฟิร์สกันใจครับเต้นร้อนไม่กลัวนะผมตอนนี้นะวางแผนกันมาดีครับทางเส้นมีอย่างเดียวนะครับเครื่องไม่สนใจนะครับตอนแรกๆเหมือนจะไวนะครับเป็นอย่างนี้ทุก
รายครับพอพักหลังๆ เริ่มแวะเปลี่ยนยางที่ปั๊มนะครับผม มีกระดกน้ำมานะครับผม ห้าสี่สามสองหนึ่ง
หมดเวลาครับผม เตรียมตัวมาดีมากแล้วผมตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเรามาดูครับว่าในชามเหลืออะไรมั่ง แค่นี้ยังเรียกว่า

เฉียวนรกฮะ เฉียวนรก เฉียวนรก กินแล้ว
ใกล้ตายอย่างนี้เหรอ มาอิ่มจุกจนแบบเกือบตายอะไรประมาณนี้ โอ้โห
เอาแค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วเดี๋ยวขอบุกเข้าไปในครัว

เอาละครับบุกเข้ามาในครัวแล้วแต่ละอย่างมันยิ่งใหญ่ทุกอย่างเลยนะ

เจียวนรกเอา อันนี้ก่อนอันนี้ภูมิใจมากสำหรับ หมูแดงมีอะไรบ้าง อันนี้

ตอนนั้นเนี่ยจะเป็นหมูแดงก็คือหมักหมูแดงก็คือยังเป็นซ่อมจิ้มอยู่อ่า

ตอนนี้มีเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องหมักหมูเป็นเครื่อง tumbler
เป็นเครื่องหมักหมูสุญญากาศจะเปิดรูขุมขน

เครื่องตัวนี้บอกเลยภูมิใจมาก ห้าแสนกว่าบาท

คือน้ำหมักเนี่ยอยู่ในเนื้อหมูแน่นอน

เสร็จแล้วมาต่อที่ต่อลูกชิ้น

แต่ยังคงสไตล์เดิมก็คือขนาดที่

แล้วก็จะมีพวกไข่มะตูม อ่าพวกนี้ก็จะ เป็นพวกไข่เป็ดอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็อันนี้พวกเกี๊ยวทอด แล้วก็จะมีอ่าอันนี้ อันนี้เป็น ปูจ๋ากับเกี๊ยว เกี๊ยวก็จะเป็นเกี๊ยวลูกใหญ่ อ่า โอเค อัน นี้มาอันนี้ก็คือทีเด็ด อ่า โอเค ไข่ มะตูม อ่าไข่เป็ด มีอะไรอีกอันนี้เกี๊ยว แล้วที่สำคัญก็คือ เส้นไหน เส้น นี่มาละนี่นี่นี่นี่นี่มา แล้ว เส้นเส้นโอ้โห เอางี้เราไล่กันเลยดีกว่าว่าแต่ละอย่างเราใส่เท่าไหร่สำหรับเฉียว อ่า อะอะ
นรกนะเส้นนี่กี่ก้อน อะเส้นเนี่ยอยู่ที่หกสิบก้อน หกสิบ ก้อน ใช่ครับพี่น็อตหกสิบก้อน หก สิบ ก้อน กินเข้าไปยังไงวะ โอ้โหอะไรจะเยอะแยะแจ่มว้าวขนาดนี้ล่ะคะคุณกัน

ไหนมาดูซิว่าเมนูเฉียวนรกใส่อะไรกี่ชิ้นกันบ้าง
เริ่มจากเอาเส้นบะหมี่หกสิบก้อนไปล้างน้ำเพื่อเอาแป้งออก
ก่อนนำลงไปลวกในน้ำร้อนจัดให้เส้นสุกได้ที่
แล้วก็นำมาปรุงด้วยซีอิ๊วขาวและน้ำมันกากหมูเพื่อไม่ให้เส้นติดกันเป็นก้อน
และเพื่อให้รสชาติอร่อยมากยิ่งขึ้น
หลังจากนั้นนะคะนำมาใส่ในชามใบใหญ่ตามด้วยผักกวางตุ้งหนึ่งกิโลครึ่ง
เกี้ยวหมู ยี่สิบ ลูก ลูกชิ้น ห้า ลูก หมูจ๋า ห้า ตัว เกี๊ยวทอดอีกหนึ่งกำมือ
กุ้งแชร์บ๊วยอีกห้าตัวแล้วก็ตบท้ายด้วยหอยแมลงผู้อีกห้าตัว

เอ๊ะแล้วเยอะขนาดนี้คุณน็อตจะทานไหวไหมเนี่ย
เอาเป็นว่าเรารีบไปเอาใจช่วยคุณน็อตเขาดีกว่าค่ะ

โอ้โหเดี๋ยวเมื่อกี้แค่พูดนะว่ามีอะไรเท่าไหร่บ้าง
แต่พอเห็นของจริงนี่เรียกว่าช็อกเลยดีกว่า

มีน้ำซุปมีสามแบบมีต้มยำมีน้ำหมูแดง
อันนี้หนังหมูแดงก็จะเป็นขลุกขลิกราดกับบะหมี่

แล้วอันนี้ก็จะเป็นน้ำซุป น้ำซุปธรรมดา

อะมันเยอะเหลือเกินจะเริ่มเฉพาะไฮไลท์แล้วกันนะ

ค่าเครื่องอย่างเดียวเนี่ยอ่า

ภูมิใจมากเพราะว่าเพิ่งมาล่าสุดตัวนี้
ข้อหนึ่งเลยนะชิ้นมันใหญ่จริง

แล้วตัวน้ำซอสมันอะ

เนื้อมีรสชาติแบบกัดไปตรงไหนก็มีรสชาติหมดเลย
ขอชิมน้ำซุปบ้างนะ ได้อะพี่น็อตเอาเอา
ใส่ใบเตยเหรอ ใช่เอ้า นี่แปลว่าตัวจริงเลยนะ เออ

อันนี้ต้องบอกพี่น็อตเลยว่ามาถึงสูตรที่สี่แล้ว

จะรู้เลยว่าวันแรกเส้นจะมีขนาดใหญ่กว่านี้
นี่ก็จะลดขนาดของเส้นลง
อันนี้ก็เราแนะนำให้ขุกขิกกับน้ำ
นิดนึง อ่านิดนึงนิดนึงจะได้แบบ
อ่า ผ่านไหม

อ่านะอืมมันไม่เหนียวติดฟันอย่างที่บอก
ใช่ ทุกวันนี้ก็เปิดนอกจากนอกจากมีบะหมี่จอมพลังแล้วมี
ใช่ก็จะมีเพิ่มตอนนี้มีเป็นร้านโจ๊กจอมพลังฮะ
จอมพลังทำไมถึงอยู่ดีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง
ลุกขึ้นมาขายบะหมี่ตามตลาดนัด
เริ่มต้นได้ไงสมัยก่อนเนี่ยเป็นวัยรุ่นที่อยากพิสูจน์ตัวเอง
ก็อยากไปลองขายของก็ไปขายของที่จตุจักร ครับ

ปอเปี๊ยะเจ๊งแล้วตอนนั้นก็ยังเป็นช่วงรอยต่อว่าจะตัดสินใจว่า
เราจะกลับไปเรียนยอมแพ้อย่างยอมอย่างคนแพ้
หรือจะหาเงินใช้หนี้หกหมื่นนี้ให้ได้ เออ

แล้ววันนั้นเนี่ยเข้ามาพอดีเป็นวันจับฉลากล็อก

ไปยืนต่อปุ๊บเขาเอาสิบ สิบหกคน

ผมอกอดพี่คนที่สอง
เขายื่นมือมาจับแขนบอกน้องเอางี้

หลังสุดเลยเดี๋ยวพี่ให้น้องเออเขาได้ข้างหลัง

เขาบอกผมว่าน้องเชื่อพี่นะ

ก็เลยเอาเก้าอี้ไอ้สี่ตัวเนี้ยมาเป็นโต๊ะแล้วก็ไปร้านยี่สิบบาท
ไปซื้อเก้าอี้ซักผ้ามาเป็นเก้าอี้มันอีกทีนึง
นั่นก็คือวันแรกที่ทำพอทำแล้วแบบเฮ้ยอยู่ตลาดรถไฟ
ไอเดียมันต้องมาเราก็เลยคิดแบบเอางี้ จะขายอะไร
ขายที่ตัวเราชอบก่อน ชอบกินอะไรชอบกินเยอะทำออกมาตอนนั้นขาย เก้าสิบ บาท
ไม่ถูกใจคนกินนะพี่น็อตถูกใจพ่อค้าในตลาด
พ่อค้าในตลาดซื้อกินเอง พ่อค้าในตลาดซื้อกินเองเพราะว่า
หนึ่งให้เยอะแล้วถูก พอเป็นบะหมี่จอมพลัง
เปิดได้อยู่นานมาถึงโด่งดังทุกวันนี้ หลังจากที่พี่น็อตมาได้วันเดียวก็ปื๊ดเลย
อ้าวเหรอตอนนั้นพี่น็อตมารายการที่สองเออ
พอออกอีกวันหนึ่งก็คือจากพ่อค้ารุมๆกินเพื่อนๆกินอย่างเงี้ย
ก็ก้าวกระโดดเลย ก้าวกระโดดคราวนี้ก็ก้าวกระโดดขึ้นเรื่อยๆเรื่อย ก็ก้าวกระโดดเลย
เรื่อยทุกวันนี้ก็มี อ่าบะหมี่ห้าห้าสาขาแล้ว ห้าสาขามีที่ไหนบ้าง
มีที่พุทธมณฑลสายหนึ่งมีที่ราชพฤกษ์พระรามห้าตรงวงเวียนพระรามห้านะครับ พุทธมณฑลสายหนึ่ง
มีที่ตลาดรถไฟศรีนครินตลาดรถไฟเกษตรนวมิน
Noodle อ่าวันนี้สนุกสนานมากๆเลยเดี๋ยวต้องจัดการให้ทีมงาน
คุณกันของเราเก่งขนาดนี้ต้องขอปรบมือให้จริงๆเลยแหละค่ะ
ที่เริ่มต้นธุรกิจของตัวเองเพียงแค่อายุ สิบเก้า ปี

แต่เพราะพลังของคนรุ่นใหม่ที่มีความตั้งใจขยันและอดทน
จึงนำมาสู่ความสำเร็จได้เร็วขนาดนี้
ขอยกให้คุณกันเนี่ยเป็นอีกหนึ่งไอดอลเลยแล้วกันนะคะ
ว่าแต่นักเล่าเส้นของเราเจอบะหมี่ชามยักษ์ใหญ่ขนาดนี้
จะพาเราออนทัวร์ต่อไหวไหมเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นนะคะขอเวลาพักสักครู่
ให้คุณน็อตเนี่ยได้พักหายใจหายคอกันก่อน
แล้วเดี๋ยวกลับมา on tour กันต่อช่วงหน้าค่ะ